คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะ

ส่องลูกหลานคนบันเทิงพันข้าวเหนียว
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ

เริ่มค่ะลูกชายลูกสาวของคุณพ่อกล้องห้วยไร่

พ่อหน้าตาดีแม่สวยค่ะอีหลีเดอร์

ส่งตรงมาจากจังหวัดสกลนคร
น้องกะเพราโตไวมากเลยอะ
จะบอกว่าเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทำคอนเทนต์ต่างมากมายเนี่ย

มีคนเข้ามากดชมกดลงกดไลค์เยอะมาก

เพราะว่าน่ารักน่าดูซะละเกินค่ะ

ไข่เจียวเนี่ยคืออายุสามขวบแล้วนะ

โตนะคะยิ่งหล่อยิ่งละมุนเหมือน

แต่แงวแต่แงวเอาโยกย้ายนี่โยกได้ด้วย

แบบคุณพ่อกล้องจูเนียเลย
คนที่ฉันเตรียมจับไมค์สัมภาษณ์เลยค่ะ

เด็กหญิงมินตรานี่เลย

ก็คือเป็นหลานหลานรักของตะเบิ้ลนี่แหละค่ะ
คุณเบิ้ลปฐุมราชนั่นเองนะคะ

โพสต์รูปคู่บ้างทำคอนเทนต์บ้างหอมบ้าง
เรียกว่าแบบความน่ารักได้ดูจริง
แล้วน้องช่างเจ้ยแจ้วเจรจา

ก็ได้เลื่อนความเป็นศิลปินมาจากลุงเบิ้ลเต็มเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงเพลง

ท่าทางมัน inner มันจะมาเต็มเลยนะ ใส่สะโพกแล้ว
โยกย้ายอนาคตเนี่ยลุงเบิ้ลต้องดันเข้าวงการไปแล้วนี่ยิ้มหวานมากเลยลูก ปิดท้ายเลยค่ะ
เราแนะนำให้ได้รู้จักค่ะคนนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าน่าดูมาก
น้องนาริตะค่ะ ลูกสาววัยสองขวบวัยสองขวบเนี่ยแหละค่ะของคุณแม่แพรวพราวแสงทองกับคุณพ่อบิ๊กนะคะผู้บ้าน
เขาทำเป็นเพจแฟนคลับของน้องนาริตาด้วยนะ
ยิ่งเวลาอยู่กับคุณพ่อนะคะความเป็นลูกสาวเนาะก็มีความอ้อ
คุณพ่อเนี่ยหลงรักหัวปักหัวปั๊มนะคะ แล้วก็เตรียมหนวดไว้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ตานี่น่ารักผิว ขาวผ่องเนี่ยโตขึ้นมาเป็นสาวนะคุณพ่อเตรียมหนวดไว้เลยเตรี ยมห่วงเลยนะคะนี่นะคะเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เป็นแล้วนะคะเรียกว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวที่เรายิบมาให้เบิงดู กันก่อนอนาคตได้โด่งดังแน่นอนค่ะ อืมเออ ใช่ อ่า เออ ถูก ต้องแล้วค่ะโอ้โหแต่ละคนเนี่ยน่ารักน่าฟัดสุดๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ค่ะ ค่ะ